เข้าไปช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวชาวพม่า
ที่ถูกหลอกให้มาทำงานในโรงงานแห่งหนึ่ง

แล้วก็ไม่ได้รับค่าจ้างเป็นเวลาหลายเดือนนะครับ
เมืองต้นก็สามารถที่จะช่วยเหลือแรงงานชาวพม่าได้

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสตรีฤทธิสินครับ
แรงงานต่างด้าวชาวพม่ากว่า สองร้อยห้าสิบ คน
ได้รับความช่วยเหลือออกจากที่พักพิง
อยู่ด้านข้างโรงงานผลิตเส้นหมี่ขนาดใหญ่
ในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

มีแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง
เข้าทำงานโดยไม่ได้รับค่าจ้างเป็นเวลาหลายเดือน จากการสอบถามหนึ่งในแรงงานต่
ชาวพม่าเล่าให้ทีมข่าวฟังว่ากว่าสี่เดือนที่ผ่านมาเขาไม่เคยได้รับค่าจ้างตามที่ตกลงและไม่มีเงินที่จะใช้จ่ายส่วนตัวรวมถึงถูกใช้ให้ทำงานหนัก
เลยครับ แล้วก็ได้ ไม่ได้ตัดไม่ได้ดันสี่เดือนแล้วครับ สี่เดือนแล้วลูกน้องเราไม่มีอะไรเก่งครับ แล้วก็ตั้งออกก็ไม่พอใจ สี่เดือน
ภายหลังจากการช่วยเหลือแรงงานทั้งหมด

ลูกจ้างที่เข้ามาทำงานแบบถูกกฎหมายโดยไม่ได้รับค่าจ้าง
ลูกจ้างที่ไม่มีใบอนุญาตให้ทำงานอย่างถูกกฎหมาย
จากนั้นก็จะทำการส่งให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ
ดำเนินการช่วยเหลือตามกฎหมายต่อไป
อำนวยการส่วนป้องกันและปราบปรามสอง
ต่อต้านการค้ามนุษย์กรมสอบสวนคดีพิเศษระบุว่า

โรงงานแห่งนี้ไม่จ่ายค่าจ้างตามที่กำหนด
ซึ่งผิดตามข้อกฎหมายของกระทรวงแรงงาน
โดยอยู่ระหว่างการตรวจสอบอย่างละเอียดจากลูกจ้างว่า
จะเข้าข่ายการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือไม่
ดีเอสไอก็ท่านอธิบดีก็ได้มอบนโยบาย
คือให้ให้ดูกระบวนการให้มันถูกต้องตามกฎหมายครับถ้า
ถ้าเขาไม่ได้จ่ายถ้าไม่มีถ้ามีเรื่องของการค้ามนุษย์ครับ
ก็ไปดูเรื่องของการจ่ายค่าจ้างแรงที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
ด้วยมีการจ่ายค่าจ้างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่นะครับ

ก็ต้องก็ต้องเขาต้องแจ้งความดำเนินคดีในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
แต่เบื้องต้นยังยังยังไม่ได้มีการคัดแยก
เราต้องแยกค่าจ้างค่าแรงกับการดำเนินคดีตามกฎหมายต้องแยกเป็นสองส่วนครับ
ถ้าเขาถ้าเขาเดินถ้าเขาเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ
เราก็ต้องดำเนินคดีในในความผิดเรื่องของการเป็นต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองนะครับ

กรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานก็ต้องมีการเรียกค่าจ้างค่าแรงให้เขาอีกส่วนหนึ่งครับ

สำหรับโรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานผลิตและส่งออกผลิตภัณฑ์อาหารประเภทเส้น
ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
โดยก่อนหน้านี้ได้มีการประท้วงของลูกจ้าง
เกี่ยวกับการไม่จ่ายค่าจ้างตามที่กำหนด
ซึ่งทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เข้ามาตรวจสอบ
และมีคำสั่งให้จ่ายค่าจ้างภายในสามวัน
แต่ต่อมาบริษัทก็เกิดขาดสภาพคล่อง
และมีการค้างค่าจ้างจนกระทั่งมีการร้องเรียนเข้ามาดังกล่าว
โดยเบื้องต้นตำรวจเตรียมแจ้งข้อหานายจ้าง
ฐานให้ที่พักพิงและที่อยู่อาศัยแรงงานต่างด้าว
และไม่จ่ายค่าจ้างค่าแรงตามกฎหมาย
และในส่วนของลูกจ้างก็จะมีการตรวจสอบว่า
มีการเข้าเมืองอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่

ก็จะถูกแจ้งข้อหาทำงานในประเทศไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต
และถูกผลักดันกลับประเทศต้นทางต่อไป
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน